มาดูอุทาหรณ์ที่คงต้องมาเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เมนูยอดฮิตอย่างหนึ่งก็คือหมูกระทะนะครับ
วันนี้ตำรวจสามารถที่จะจัดการกับผู้ที่แอบอ้างนะครับ

พอสั่งมาทานแล้วก็ได้อาหารที่ไม่มีคุณภาพ

เจ้าของร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่เปิดขายมานานกว่า สิบสี่ ปี
ต้องตกใจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีลูกค้าย่านราชเทวีติดต่อมาบอกว่า
มีคนนำชื่อร้านหมูกระทะของเขาไปแอบอ้างและขายส่งหมูกระทะด้วย
จึงตรวจสอบก็พบว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะเมื่อติดต่อไปยังคนที่แอบอ้างแล้วสอบถามรายละเอียดก็ตอบไม่ได้
จึงลองให้รถจักรยานยนต์รับจ้างย่านราชเทวี
โทรศัพท์สั่งให้เอาหมูกระทะมาส่งก็พบว่าเป็นชาวเวียดนาม
จากนั้นจึงแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่ม

เวียดนามเปิดขายอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบหก แยก สอง
ตรวจสอบมีทั้งสติ๊กเกอร์ร้านหมูกระทะของเจ้าต่างปิดไว้ที่ในบ้าน
วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับหมูกระทะเป็นจำนวนมาก
ซึ่งวัตถุดิบต่างนั้นแตกต่างจากของที่ร้านโดยสิ้นเชิง
เขาคิดว่าการแอบอ้างขายหมูกระทะ
ของชาวเวียดนามจะทำกันเป็นขบวนการ

ร้องเรียนมาทางเพจร้านเป็นจำนวนมาก

สุจริตก็คือว่าหนึ่งอาหารสินค้าที่ผู้บริโภคทานเข้าไป
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบให้เห็นชัดถ้าท้องเสีย
แล้วลูกค้าประจำเขาจะมีของเขานะครับการทำตลาดของเขา

โดยที่ว่าเจ้าตัวไม่รับไม่ได้รับรู้ประมาณนี้

เพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่คือไม่
ไม่สามารถรู้ได้ว่าสินค้า
หรือว่าอาหารที่เขาทานเข้าไปเนี่ย

และนายฮองวันมันชาวเวียดนาม
ที่แอบอ้างขายหมูกระทะมาสอบปากคำ

ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาก่อน
พอได้เรียนรู้วิธีการทำและขายหมูกระทะ

แต่เปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าตัว
นะแล้วเราก็เนื้อหมูเนื้อหมูอะไรเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเท่าของเจ้าของเขา นะแล้วสูตรเสิร์ฟมันก็นั่นผู้ประกอบการที่เขาเป็นเจ้าของแท้จริงเขาเดือดร้อนนะ แล้วมันเป็นความผิดตามกฎหมายไทยนะ เออ เพราะนั้น นี่ ทำกันอยู่สองคนเองเหรอ ครับเพิ่งเพิ่งทำมา ครับผม เพิ่ง ทำ เราไปเป็นลูกค้าเขากี่กี่กี่เดือนหมูย่างอะ หมูกระทะเนี่ยกี่เดือน ฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าว

เป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร
หรือสถานที่สะสมอาหารในอาคาร

โฆษณาด้วยการปิดทิ้งหรือโปรยแผ่นกระดาษใบปลิว
ในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อ
ในแหล่งกำเนิดคุณภาพหรือปริมาณอันเป็นเท็จ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน